เซียนพระเขยิบเข้ามาใกล้ทีวีสักหน่อย
หรือว่าโทรศัพท์ก็เปิดเสียงให้ดังขึ้นสักหน่อย

กรุแตกครับเผื่อท่านจะสนใจ

ขุดดินที่ข้างกุฏินะครับของอดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งเศรษฐีที่กำแพงเพชร
คือจะสร้างรั้ววัดนะครับไปเจอเอาพระเครื่อง
เขาบอกว่าเป็นดินโบราณเยอะเลยฮะ
พระครูวชิระศรีละวงนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งเศรษฐี
ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นำพระเครื่องเนื้อดินเผาโบราณ

หลังจากขุดพบ ที่ดินบริเวณซากสาราเก่า
แล้วก็โกรธเก็บอัฐิร้างที่อยู่ข้างกุฏิของอดีตท่านเจ้าอาวาส
ขณะที่คนขับรถแบ็คโฮลนะครับขุดดินลงไป
เตรียมจะสร้างรั้ววัดนี่แหละไปสะดุดกึ๊กเอา
เป็นวัสดุเนื้อแข็งเยอะเลยนะฮะมีอยู่ตรงนั้นเยอะเลย
รวมกันเป็นกองใหญ่ใต้ผิวดินลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตร
จึงเรียกพระลูกวัดมาตรวจสอบพบว่าเป็นพระเครื่องเนื้อดินแบบโบราณ
นับอายุได้กว่าห้าสิบปีถูกกองเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่เลย
จึงเก็บใส่กล่องขึ้นมารักษาไว้
ซึ่งนอกจากพระเครื่องที่กระจายอยู่ตามพื้นแล้วนะครับ
ยังมีหายโบราณที่ข้างในก็อัดแน่นไปด้วย
พระเครื่องอีกจำนวนหนึ่งเช่นกัน
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสระบุบอกว่า
เท่าที่ดูเนื้อพระเครื่องแล้วนะครับ
คำนวณไม่ได้ว่าเป็นกรุพระรุ่นไหน
แต่คาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี

เพราะหลวงพ่อมาอยู่วัดนี้ประมาณห้าสิบปีได้
ก็เพิ่งจะเคยเห็นพระเครื่องรุ่นนี้แหละ
และเท่าที่ถามจากชาวบ้านที่อยู่มาเก่าก่อน
บอกว่าน่าจะเป็นของท่านเจ้าอาวาสท่านเก่านะครับ
ที่นำไปฝังดินเอาไว้โดยไม่ได้บอกใคร
พระที่พบเป็นพระเนื้อดินเผาทั้งหมด

พระซุ้มก่อพิมพ์เจ้าเงาะ

และพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน

เฉพาะซุ้มกอนี่คือมูลค่า

บอกแล้วให้ขยับเข้ามาเปิดเสียงให้ดังนะเซียนพระนะนะ
ท่านเจ้าอาวาสจะนำพระส่วนหนึ่งเก็บไว้รักษานะครับเก็บรักษาไว้เพื่อศึกษา
แล้วส่วนหนึ่งท่านจะนำไปปล่อยเช่าเพื่อจะเอาปัจจัยมาบำรุงวัด
แล้วก็ปรับปรุงวัดต่อไป ครับ